สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ สภาพอากาศบ้านเราในระยะนี้แตกต่างกันสุดขั้วค่ะ ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ ยอดดอยยอดภูอุณหภูมิลดลงเหลือเลขหลักเดียวเท่านั้นค่ะ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณ

ว่าไต้ฝุ่นวามกอจะไม่ส่งผลกระทบต่อไทยอย่างหนักนะคะ แต่ที่ฟิลิปปินส์กลับทำให้มีน้ำท่วมหนักอย่างที่เห็น ประชาชนเนี่ยบางรายนี้ต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านเลยหนีน้ำท่วมสูงค่ะล่าสุดมีประกาศอพยพประชาชนถึง สองแสน ราย และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ